คุณคะ ทุกวินาทีมีค่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่านู่นค่านี่ ค่าเปเด็ก งานจะหนักก็ทำได้แค่กลืนน้ำลายเบาๆ หลิ ทน ได้ ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือ สิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีงานดิ้งลงหลุมกลุ้มใจแรงเดือนตุลาคมรักหลิชอบหลิคอมเมนต์ไลค์แชร์ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกุม สุดๆไปเลย เพราะราศีนี้ต้องทำตัวใจเย็นใจเย็นอดทน ค่อยๆดูแลวางแผน จะต้องผ่านพ้นฝ่าฝนฝ่าหนาว ฝ่ามรสุมน้ำตาระดับหนัก
ถึงจะมีข่าวดีตามมายอมมีปัญหากระจุกกระจิกกวนใจเหมือนมดไต่ไรตอมขอให้ปลงใช้สติเดินผ่านไปแบบเริบสับขาเดินแคทวอล์กชีวิตสวยๆต่อไปค่ะ
อันดับสี่ราศีกัน ถูกบังคับฝืนใจให้ทำสิ่งที่ไม่อยากจะทำ มีเกณฑ์ต้องย้ายแผนก ย้ายงาน ตกอยู่ในภาวะจำยอม ต่อให้ใช้เหตุผลในการปฏิเสธ ไม่อยากย้าย ก็จะถูกบังคับให้ย้ายอยู่ดี
ถ้าเป็นซีรีส์หลีขอตั้งชื่อให้เลยว่า ชีวิตวุ่นวายกับเจ้านายเย็นชา ชิคชิคคูคู กระซิบกระซิบ
อันดับสามราศีเมถุนเหนื่อยกับการจัดการปัญหาที่เข้ามาอกทิศอยากมีมือมาจัดการสักสิบมือต้องเผชิญกับเส้นทางใหม่ๆที่สร้างขึ้นด้วยตัวเอง
อุปสรรคเพียบต้องระวังในการวางแผนธุรกิจการรับตำแหน่งใหม่เจอเพื่อนร่วมงานใหม่จะปรับตัวเยอะด้วยความยากและท้อแท้แต่ต้องสู้บูหน่อย
เพราะมีคนสวยคอยเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้
อันดับสองราศีธนูโอ้หนักเพราะคุยกันไม่รู้เรื่องระหว่างชาวธนูและลูกค้าการเจรจาสื่อสารมีปัญหาแรงเวอร์เหมือนใช้โทรเลขนกฮูกสงสารลำบากสุด
พูดแบบหนึ่งคนฟังเข้าใจอีกแบบหนึ่งถอนหายใจแพรบจะมีปัญหาเชิงเอกสารสัญญาพยายามหาจังหวะดีๆคุยกับผู้ใหญ่ใช้ตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์จะ work จ้ะ
อันดับหนึ่งราศีเมษลุยกับงานคนเดียวเดียวเดียวไม่มีตัวช่วยจะเกิดเรื่องน่าตกใจมีเรื่องที่ทำให้คนส่วนใหญ่เกิดความเข้าใจผิดถูกคนไม่ชอบหน้ากันกลั่นแกล้งให้เสื่อมเสียชื่อเสียงช่วงนี้ศัตรูที่เคยสะสมมาจะกลับมาถล่มใจจิตใจของชาวเมษบอบช้ำขอให้วางแผนให้รอบคอบใช้ความ